คุณผู้ชมครับโลกยุคปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการเกษตรมากขึ้นนะครับ
อย่างที่อังกฤษนะครับตอนนี้มีการพัฒนาหุ่นยนต์มาช่วยงานของเกษตรกร
โดยผู้ที่พัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้บอกว่าจะถึงขั้นพลิกโฉมอุตสาหกรรมการเกษตรได้เลยทีเดียว

ผู้ผลิตหุ่นยนต์นำเจ้าธอม หุ่นยนต์ทำฟาร์มมาทดลองครั้งแรกในฟาร์มที่มีขนาดกว้างกว่า พัน ไร่ในประเทศอังกฤษ
ษัทผลิตหุ่นยนต์ในประเทศอังกฤษ
ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถหวานเมล็ดพืชรดน้ำและกำจัดวัชพืช
ซึ่งสาเหตุที่หุ่นยนต์ตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมาก็เนื่องจากเจ้าทอมไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
และไม่จำเป็นต้องพัก ผนวกกับผู้ผลิตต้องการพลิกโฉมวงการเกษตรกรรม
ในสภาวะที่ราคาผลผลิตต่ำจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน
จากประโยชน์ในด้านต้นทุนแล้ว การทำนาของทอมยังส่งผลกระทบกับสภาพแวดล้อมน้อยกว่า
เช่นทอมทำให้ดินแข็งตัวน้อยกว่าการใช้รถแทรกเตอร์เนื่องจากน้ำหนักที่เบากว่ามาก
นายเบนสก๊อตโรบินสันผู้ก่อตั้งร่วมของบริษัทสมอลโรบอท
กล่าวว่า เขาคิดว่าทอมสามารถทำในสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ What we're doing is stuff that people can't do. It's not physically possible for a farmer to go round and check each individual plant and then treat that plant individually.

โดยเทคโนโลยีเหล่านี้ใช้การกำหนดบริเวณพื้นที่ในการทำงานของทอม
ทางผู้ผลิตได้ใส่ข้อมูลและภาพเปรียบเทียบของผลผลิตและวัชพืช

แม้ว่างานเกษตรบางอันจะต้องใช้ความประนีตมากกว่างานอื่น
เช่นการเด็ดลูกสตรอเบอรี่หรือลูกลาสเบอรี่
แต่นายแชมเบอร์ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะสร้างหุ่นยนต์
ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการในจุดนี้ได้
สำหรับค่าบริการหุ่นยนต์สารพัดประโยชน์นั้น
ทางบริษัทเปิดให้เช่ารายปีในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
สำหรับการทำงานในพื้นที่หกไร่
ซึ่งทางบริษัทมั่นใจว่าราคานี้สามารถช่วยลดต้นทุนด้านแรงงานลงได้
โดยน่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวไทยรัฐทีวี